ต้องบอกว่าโอ้โหเมื่อวานนี้ถ้าใครอยู่กรุงเทพมหานครแถวสุขุมวิทรถติด

ก็ยินดีกับเขามันอลังการจริง
ศิลปินดารามาร้อยกว่าชีวิตนะคะและ
ที่สำคัญค่ะไฮไลท์เนี่ยค่ะหน้าจอเห็นแล้วค่ะ

สวมเครื่องเพชร หนึ่งพัน ล้านบาทมาร่วมงาน
ต้องบอกว่าเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่จริงนะคะ
เมื่อคืนนี้สดร้อนนะคะ
มีดาราดังตบเท้ามาร่วมงานเกือบหนึ่งร้อยชีวิต
ดังทั้งนั้นนะคะอาทิไบท์วชิริวิทย์
วินเมธาวินนนกุลซีนุนิวนะคะ

ซึ่งไฮไลท์ของงานคือการปรากฏตัวของแอนโทเนียค่ะ
ต้องบอกว่าตอนนี้เป็นปีของเธอ จักรวาลจริง
ที่มาอวดลูกสวยด้วยชุดราตียาว
พร้อมมรกฏประกายเพชรรูปหยดน้ำ
มูลค่า หนึ่งพัน ล้านบาท
คุณผู้ชมดูพร้อมกันหน้าจอนะคะ
น้ำหนักทั้งหมดก็คือ หนึ่งร้อยสองจุดหกหนึ่ง กรัต

แม่งวดหน้านะหกหนึ่งหนึ่งหกนะ

คุณผู้ชมคะยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ
จากนี้ยังมีการแสดงแสงสีเสียงเลเซอร์ผ่านม่านน้ำสุขอลังการนะคะ

สวยมากสวยลอยลงมาของจริงค่ะ
ลูกสวยสะกดตาราวกับนางพญาเรียกว่าสวยสมการรอคอยเลยล่ะค่ะ

หนุ่มนนกุลนะคะก็ได้มาอัปเดตเรื่องหัวใจให้ชาวเราได้ฟินกันอีกครั้ง

จากพักหลังนะคะเราจะเห็นนนกุลเนี่ยโผล่ไปร่วมกับกวน
พร้อมกระหน่ำแซวผ่านโซเชียลนะคะ
บอกว่าแหม่คู่นี้เขาน่ารักจริงนะคะ

นะคะไปฟังเสียงหน่อยค่ะ

ก็ก็ยินดีแหละครับเพราะว่ามันก็เป็นคำพูดที่ตอนผมพูดไปผมก็ ไม่ได้คิดอะไรมากมายแต่
ก็ดีใจครับผม อ่า ตัวพี่ นัทเองคือแบบว่าสุดสุดใจเลยอะไรเงี้ยสำหรับตัวเรา ครับผมก็จะบอกว่าเพื่อนๆพี่ๆทุกคนน่ารักมากๆนะครับ
เพราะว่าเวลาเหมือนกับทุกคนเอ็นดูพี่เขาเยอะมากนะครับ
เพราะพี่ตัวพี่เขาก็อยู่ในวงการนี้มานานมากครับผม
แล้วเหมือนกับเวลาที่เราไปเจอเพื่อนหรือผู้ใหญ่

เพราะว่าคนที่รู้จักพี่เขาเนี่ยน่ารักหมดเลย
ยินดีครับก็แต่ว่าเมื่อไหร่ที่ผมชวนเข้ามาอยู่ในโลกของผมบ้าง
ก็หวังว่าจะตอบรับเหมือนกันนะครับ